คุณผู้ชมคะตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานะคะ

และในวันนี้เรามาพร้อมกับอีกหนึ่งเทศกาลดนตรี

ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราอยู่กับเจ้าพ่อ
เจ้าพ่อที่ว่านี่ไม่ใช่มาเฟียที่ไหนนะคะ
แต่ว่าเป็นเจ้าพ่อแห่งการจัดงานเฟสติวัล

วันนี้อาจจะต้องเรียกเป็นน้ำหน้าคำใหม่
อ๋อนึกว่าผู้ใหญ่เต้น ไม่ใช่เพราะว่าเขา

เก่งรีเพสครับ เก่งรีเพสค่ะ

ทั้งสามคนก็เป็นแชมป์แต่ละสมัยเลยใช่ไหม

ที่มาที่ไปการผุดโปรเจกต์ยักษ์เฟสติวัล
ครั้งนี้ขึ้นมามันมีที่มามาจากอะไรอะคะป๊า
คือมีเหตุผลสองประการ

ประการแรกคือผมชอบตุ๊กตาเป่าลม

มันดูแล้วมันรู้สึกให้แรงบันดาลใจ

เขาทำหน้าตาเหมือนมีบางคำจะพูดแต่พูดไม่ได้

เราก็เลยไปเชิญศิลปินเอ่อเก่งๆของเมืองไทยนะครับ
เช่นคุณวิสุทธิ์พรนิมิตพีเซเว่นรักกิจอเล็กเฟสแล้วก็อีกหลาย ๆ คน

เอา character เด่นๆของเขาเนี่ยมาออกแบบเป็นตุ๊กตาเป่าลมยักษ์วางอยู่ทั่วงานนะครับ
เช่นน้องมะม่วงหรือว่าน้องมาดีที่เป็นเด็กหัวโตมีสามตาที่เรามักจะเห็นตามข้างถนน
ของ AliExpress ใช่โอ้โหเก่งมากครับ
นั่นคือเหตุผลแรก อีกเหตุผลหนึ่งก็คือ
เราอยากสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกคนที่ไปงานของเรา
ดังนั้นแทนที่เราจะแบ่งเอ่อโซนต่างๆ เป็นเวทีต่างๆ เหมือนกับ Music Fest ทั่วไป
เราแบ่งเป็นหมู่บ้านต่างทั้งหมด ห้า หมู่บ้านด้วยกัน
หมู่บ้านด้วยกันและเห็นป่าแว่วมาบอกว่าแต่ละหมู่บ้านเนี่ย
เหมาะมากกับคนแต่ละประเภท ยกตัวอย่าง อ่า บ้านไหนคะป๋า
นี่น่าจะไปอยู่หมู่บ้านปาร์ตี้ครับบิช ชี่แลนด์ฮะ อ๋อ โอ้
เป็นดินแดนแห่งนางแพทย์สยานั่นคือชื่อของเขาฮะชื่อของเขา

เชื่อว่าจะชอบปาร์ตี้ เชื่อว่าจะชอบเป็นคนชอบความสนุกสนาน ค่ะ
คือปกตินี่ถ้าเราคิดว่าเป็นเทศกาลดนตรีเนี่ยหลายคนคงมีเวทีเวทีแต่ละเวทีเดินกันไปให้ทั่วเลย
แต่มาคราวนี้อย่างที่ป่าบอกมีห้าหมู่บ้านมีห้าสไตล์เลือกกันไปเลยแต่ละหมู่บ้าน
แล้วแต่ละหมู่บ้านนอกจากมีกิจกรรมที่น่าสนใจเนี่ยมีดนตรีด้วยนะคะ
แรปให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ

เอาเป็นแจ๊บเชิญชวนดีกว่า

วันนี้แรปทุกคนไปงานยักษ์เราขอมาเชิญชวน
ถ้าใครไม่มีสาวเดี๋ยวเราได้สาวไปเดินควง
ใครอยากมีสาวรับรองได้ success เจอกันที่ไหน

สามท่านล่ะคะจะไปอยู่ในหมู่บ้านไหน

ต้องเป็นหมู่บ้านแรปวิลเลจ
ครับผม แล้วในหมู่บ้านแรปมีใครบ้างคะ?

หมู่บ้านก็คือมีการแสดงมีการเล่นคอนเสิร์ตครับ

อย่างมายลาบอย่างโอมฟิกซ์ดี
ครับผม ดิฉันเป็น เอฟ ซี มายาราบกับยังโอมนะ

ได้ได้อยู่จริงหนูว่าไปได้ทุกหมู่บ้านเลย

คุณสามารถไปเรียนเขียนแรปได้เราเรียกว่าสอนราม

คือเหมือนอย่างนี้เขาชื่อชื่อเกียร์
อ๋อในวงการชื่อ เอ็ม ซี King อยู่บ้านแม่เนี่ยเกียร์เกียร์ก่อนนะ

งานจัดที่ไหนเอออยากรู้ว่างานจัดที่ไหน

ซื้อภายในสิ้นเดือนนี้เนี่ยก็จะซื้อ ห้า แถม หนึ่ง ด้วย

วันนี้คงใช้เวลาเล่าไม่พอนะฮะ

อย่างที่คุณผู้ชมบอกแล้วก็อย่างที่คุณผู้ชมได้ฟังไป

อยากจะไปเปิดประสบการณ์ใหม่ให้กับชีวิต
ทั้งพูดทั้งกินทั้งดื่มทุกอย่างแฮฟฟันอย่างแน่นอน
ไปลงตัวกันที่นั่นเลยในงานยักษ์เฟส